เราไปดูน้ำใจของคนในวงการแบตมินตันนะครับ
เพื่อช่วยเหลือคนเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า
ก็นำของนะครับ มาประมูลกัน

รวมถึงนักแบตมินตันต่างชาตินะครับ
ประมูลครั้งนี้ก็ได้เงินมาทั้งหมดในสามแสนบาทนะครับ
เป็นการจัดกิจกรรมการกุศลนะครับ

ได้ไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อย บาท
ผู้ชนะการประมูลนะครับก็คือคุณหน่อยชีวะสุทธิสินครับ
ที่สองเนี่ยนะครับเป็นชุดแข่งของน้องเมรัชนกอินทนนท์ครับได้ไป สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ
แล้วก็อันดับสามเป็นชุดแข่งของน้องหมิวพรปวีช่อชูวงนะครับได้ไป หมื่นห้าพัน บาท
ชิ้นอื่นครับที่น่าสนใจมีเสื้อนะครับของทางตาฟิกฮิดายัตตำนานนักแบดมินตันของอินโดนีเซีย
แล้วก็เสื้อของธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขได้ไป สามพันห้าร้อย บาทครับ
ส่วนสมาคมกีฬาแบตมินตันนะครับมีการจัดทำคลิปวิดีโอการฝึกซ้อมที่บ้านของนักกีฬาทีมชาติไทย
ในช่วงโควิดสิบเก้าระบาดก็นำโดยนักกีฬาหลายต่อหลายคนครับ
ในคลิปจะเป็นการออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ฝึกความแข็งแรงทั้งหมด สิบสาม ท่า